ไฟไหม้โรงแรมย่านอาเขตกลางเมืองเชียงใหม่
คุณผู้ชมผู้พักอาศัยหนีตายครับ
บางคนติดอยู่ในอาคารด้วยนะครับ
นี่คือชายชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยว
ต้องปีนหน้าต่างออกมาจากห้องพักก่อนครับคุณผู้ชม

เนื่องจากในห้องพักมีแต่ควันไฟครับ
ไม่สามารถหนีออกจากตัวอาคารได้
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ในย่านสถานีขนส่งอาเขต
ถนนแก้วนวรัฐอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบกลุ่มควัน
พวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารของโรงแรมนะครับ

มีคนที่ติดค้างอยู่ชั้นสาม หกคนด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ส่งคนเข้าไปเร่งควบคุมไฟนะครับ

คนที่ติดอยู่ข้างในเจ้าหน้าที่ก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนสาเหตุและสาเหตุคาดว่า

เพราะจากการตรวจสอบพบว่าต้นเพลิงเนี่ย

อายุยี่สิบเจ็ดปีที่อยู่ชั้นสอง
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้นะครับ

หลังจากนั้นนะครับก็กลับขึ้นไปที่ห้องพัก
แต่ไม่นานก็เดินออกจากห้องพักออกจากโรงแรม
จนมามีกลุ่มควันไฟเกิดขึ้นในห้องพักของชายคนดังกล่าว
สันนิษฐานว่าชายชาวต่างชาติคนนั้นนะครับอาจจะแอบเผาห้องพัก
จนเกิดไฟลุกลามอย่างไรก็ตามนะครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดต่อชายชาวอังกฤษคนนั้นนะครับชายชาวอังกฤษคนนั้นที่มาเช่าห้องจะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ